ค่ะเราเคยได้ยินประโยคที่ว่าเสียทองเท่าหัวไม่ยอมเสียผัวให้ใครใช่ไหมคะ
ใช่ คราวนี้ไม่ต้องทองเท่าหัวหรอกค่ะทองแค่เส้นเท่านี้บาทเดียวแม่ค้า
รายนี้ก็บอกว่าไม่ยอมเสียให้เหมือนกันนะคะต้องบอกว่าคราวนี้เป็นแม่ค้าใจเด็ดที่จังหวัดระยองค่ะ
วิ่งสู้ฟัดเลยนะคะไปสู้กับโจรเพราะโจรรายเนี้ย
กระชากสร้อยคอทองคำของเธอได้กลับคืนมาหรือเปล่า
เดี๋ยวขยายความต่อดูคลิปต้นเรื่องก่อนค่ะ
นี่เห็นไหมคะ โอ้โหใจเด็ดมากเห็นไหมตามไปนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
โอ้โหกลัวอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ต
กลัวว่าไอ้เจ้าโจรเนี่ยมันจะมีมีดหรือปืนนะสิคะเห็นไหมคะ
ครับสุดท้ายนะคะแม่ค้ารายนี้โอ้รอดนะคะแต่ก็เจ็บแต่ก็เจ็บค่ะ
รอดปลอดภัยนะคะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรขยายความแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายสามครึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ไหนก็คือบริเวณร้านขายกาแฟแล้วก็ขายกล้วยทอดเห็นไหม
เป็นเพลิงพักแบบนั้นน่ะตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้านบ้านเลขที่สามสิบหกทับหนึ่ง
หมู่สี่ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะตรงนี้เป็นบ้านพักของผู้เสียหายแล้วก็ผู้เสียหายเนี่ยเขาเปิดร้านขายของนะคะ
โอ้ทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บนะคะเจ็บใจด้วยเกิดขึ้นอย่างไรคุณผู้ชมเห็นนะคะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นชาย
ใส่ชุดดำเดินเข้ามาข้างร้านตอนแรกเอาอีกแล้วพี่เบิร์ต
เป็นมิตรสุดท้ายเป็นมิจฉาชีพ นั่นไง
เข้ามา จะซื้อของถูกทำเป็นสั่งน้ำอัดลมขวดหนึ่ง จะซื้อของสิท่า
แม่ค้าเขาก็เดินไปหยิบมาให้จังหวะที่เดินเอาน้ำอัดลมจะมาส่งให้โจรรายนี้
ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าเป็นโจรนะฮะคนร้ายสบโอกาสค่ะโน้มตัวไปกระชากสร้อยคอทองคำที่
แม่ค้าเนี่ยสวมใส่ไว้นะคะจนกระทั่งเธอล้มลงหน้าขมัม
คนร้ายพยายามหลบหนีแต่คุณแม่ค้าคนนี้ไม่ลดละเลิกความพยายามนะคะ
คล่อมหน้ารถมอเตอร์ไซค์คนร้ายก็กำลังจะออกมอเตอร์ไซค์ค่ะ
สุดท้ายพยายามสะบัดให้เธอหลุดนะจนเธอล้มลงแต่เธอก็ไม่ยอมพ่ายแพ้
พยายามที่จะกระชากสร้อยคืนจนล้มลุกคลุกคลานสุดท้ายได้สร้อยกลับมาหรือเปล่า
คุณผู้ชมเดี๋ยวฟังต่อนะคะฟังเสียงแม่ค้าก่อนค่ะ
เขาก็กระโดดมาคว้าสร้อย พอคว้าสร้อยเสร็จสร้อยอะมันไม่ขาดไงพี่
มันก็เลยกระชากตัวหนูไปด้วยหัวหนูก็ทิ้มอยู่หลังถังน้ำแข็ง
แล้วก็เขาก็วิ่งไปขึ้นรถหนูก็วิ่งตามเขาไปค่ะ
ใจเด็ดมากเลยนะ ใจเด็ดมากเลยใช่คุณภัทรวดีปานกลางนะคะ อืม
อายุสามสิบปีเห็นไหมเธอโชว์แผลที่ได้รับบาดเจ็บจากการยื้อแย่ง
สร้อยคอทองคำเธอคืนกลับมานะคะสุดท้ายคุณแม่ครับ
ท่านนี้บอกว่าได้นะได้สร้อยคอทองคำหนึ่งบาทเนี่ย
กลับคืนมาแต่ว่าพระเลี่ยมทองหลวงพ่อนาคเนี่ยของวัดหนองพะวาไอ้คนร้ายมันได้ไปเห็นไหมเนี่ย
แต่ว่าเอาล่ะยังเคราะห์ดีนะหนึ่งคุณไม่เป็นอะไรมากกว่านี้สองได้สร้อยคืนกลับมานะคะ แม่ค้าเล่าให้ฟังต่อบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายอายุสักประมาณสามสิบปีนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบยี่ห้อไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ทำทีเนี่ยคือมาซื้อของ
แล้วสุดท้ายคุณฟ้ามีตาค่ะสวรรค์เป็นใจนะ
เป็นหลักฐานชั้นยอดเลยนะคะก็เลยทำให้คุณพัทรวดีเนี่ย
ทราบชื่อคนร้ายอ้าวแล้วทราบชื่อคนร้ายได้ไงอะ
คนร้ายชื่อนายฮายนะคะเป็นเพศชายคุณผู้ชม
รู้ไหมว่าเขารู้ชื่อได้ไง ปกติเนี่ยมือถือมันจะต้องมีล็อกหน้าจอถูกไหมเออทำไม ครับ
ปรากฏว่าโป๊ะแตกมากเพราะตอนที่หลังเกิดเหตุเนี่ย
แฟนของคนร้ายโทรเข้ามาพอดี ในมือถือของคนร้ายก็เลยได้คุยกับแฟนของคนร้ายโอ้โ ฮ
คราวนี้แหละจากที่แฟนไม่รู้ก็ได้รู้หรือจากที่รู้แล้วก็จะได้รู้ด้วยนะ
ว่าแฟนรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่านะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะคุณพัทรวดีเนี่ยอยากฝากเตือนเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์
เธอบอกว่าคุณนักข่าวคุณผู้ชมช่วงนี้ทำมาหากินก็ลำบาก
ใครมีทองเนี่ยเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งใส่โชว์เหมือนที่พี่เบิร์ตบอกว่าอะไรนะ
เก็บไว้ในตู้แล้วก็งานบุญค่อยใส่สักที
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะถึงตอนนี้เธอบอกว่ายังไม่หายตกใจนะคะ
คิดต่อสู้กับคนร้ายเพราะก็ไม่รู้ตอนนั้นเนี่ย
ว่าคนร้ายจะมีอาวุธติดมือมาหรือเปล่า
แต่ที่เธอไม่อยากให้มันหลุดลอยมือไปกับคนร้ายเนี่ย
ก็คือสร้อยของเธอนั่นเองนะคะเพราะดีที่เธอได้รับบาดเจ็บไม่มากกว่านี้นะคะ
ตำรวจสพบ้านค่ายบอกว่าคือตอนนี้เนี่ยมีกล้องวงจรปิดเป็นหลักฐาน
แล้วก็มือถือที่คนร้ายทำตกไว้เพราะฉะนั้นคาดว่าไม่นาน
น่าจะสามารถติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายได้นะ